ที่นราธิวาสก็เกิดเหตุป่วนหนักเลย
เพราะว่ามีทั้งการวางเพลิงเผาเสาสัญญาณโทรศัพท์
การขึ้นป้ายผ้าขู่ตามสะพานลอยต่าง
มีป้ายถูกแขวนไว้นะฮะมีการเผากล้องวงจรปิด

รวมถึงเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ปะทะกับผู้ใช้ความรุนแรง
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ก่อน
นะฮะ
มาแล้ว
นี่แหละฮะถือว่าเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้น

มันมีเหตุการณ์ลอบวางระเบิดแสวงเครื่อง
ที่ใต้ถนนบริเวณบ้านไอกาแซ
ที่ตำบลศรีสาครอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส
ขณะที่รถตำรวจชุดสืบสวน
ของสถานีตำรวจภูทรศรีสาคร
นำรถเจ้าหน้าที่เก็บกู้แล้วก็ทำลายวัตถุระเบิด
แล้วก็เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาส
เข้าไปตรวจสอบเหตุลอบวางเพลิง

แล้วก็การแขวนป้ายผ้าพ่นสีสเปรย์ไล่ทหาร
แล้วก็เผายางรถยนต์นะครับ
และแรงระเบิดทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บห้านาย

จากนั้นก็มีความพยายามในการที่จะไประงับเหตุรุนแรงครั้งนี้นะครับ
ก็เป็นเหตุที่เจ้าหน้าที่ปะทะกับผู้ก่อการร้ายนะครับ
หลังจากที่ผู้ก่อการร้ายได้ก่อเหตุอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังไป
แล้วก็เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บห้านายก็คือหนึ่ง
ร้อยตำรวจเอกพนมกรแซ่ฮ่อนนะฮะบาดเจ็บสาหัสเลือดข้างในปอดนะครับ
สิบตำรวจโทษธีรศักดิ์พรพักดีบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ก็คือสิบตำรวจโทปียพงศ์เพชรจำรัฐบาดเจ็บเล็กน้อยเช่นเดียว
แล้วก็ห้าคือดาบตำรวจยุทธกรเรืองเพ็งบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
โดยชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด

ลงพื้นที่ในการตรวจสอบในอำเภอจะแนะ
ที่คนร้ายลงมือก่อเหตุ สี่ จุด
จุดแรกบริเวณถนนสายดุทรงยอร่มไซ
ช่วงบ้านริแงที่หมู่สามตำบลพดุงมาตร
คนร้ายตัดต้นไม้ล้มขวางถนน

ที่ทำด้วยกระป๋องแก๊สแบบพกพาสองกระป๋อง
เพื่อที่จะป่วนเจ้าหน้าที่ขณะที่เข้าตรวจสอบ
จุดแรกเนี่ยนะครับ จุดที่สองนะครับห่างจากจุดแรกเนี่ยประมาณสามร้อยเมตร
คนร้ายลอบเผากล้องวงจรปิดของตำรวจสพจนะ
นำไปติดตั้งไว้บนเสาไฟฟ้า
แล้วก็ที่หน้ากันศาสตร์บ้านพักของชาวบ้าน

กล้องวงจรปิดเสียหายหนึ่งตัวนะครับ
จุดที่สามนะครับก็คือห่างจากจุดที่สองประมาณยี่สิบเมตรเท่านั้น
คนร้ายใช้สีสเปรย์สีขาวพ่นข้อความบนถนน
ตรวจสอบแล้วไม่พบสิ่งแปลกปลอมใดที่เป็นวัตถุอันตรายนะครับ
ส่วนจุดที่สี่นะครับห่างจากจุดที่สามประมาณสามร้อยเมตร
คนร้ายนั้นลอบเผากล้องวงจรปิดของตำรวจสพจนะ
นำไปติดตั้งไว้บนเสาแป๊บ
ข้างเพลิงจำหน่ายสินค้าบริมถนน
จนกล้องวงจรปิดนั้นเสียหายไปหนึ่งตัวนะครับ
ส่วนพื้นที่ที่อำเภอศรีสาครนะฮะคนร้ายก็ลอบวางระเบิด
ตำรวจชุดสืบสวนสพศรีสาคร
ได้รับบาดเจ็บไปห้านายนะครับขณะที่ออกตรวจเหตุ
รอบเผาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
บริเวณบ้านไอกาแซหมู่หกตำบลศรีสาคร
ซึ่งคนร้ายใช้ถังแก๊สพิคนิคขนาด ห้าสิบ กิโลกรัม
จุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสาร
นี่ก็เป็นเหตุระทึกที่คุณผู้ชมได้เห็นกัน
เรื่องของการปะทะนะฮะแล้วก็การได้ยินเสียงปืนนะครับ
อกจากนี้นะครับก็มีการนำป้ายผ้ามาติดไว้กับราวสะพานลอย
เขตรอยต่อบ้านไอตุยหมู่หนึ่ง
กับบ้านกะลุบีหมู่สี่ที่ตำบลสากรนะครับ
แล้วก็มีเหตุต่างที่อธิบายไปหลายจุดเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
พลตีภัยศาลหนูสังนะครับผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ สิบห้า
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส
สั่งการให้หน่วยกำลังในพื้นที่นั้นคุมเข้ม
แล้วก็กระจายกำลังปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เกิดเหตุในรัศมีหนึ่งกิโลเมตร
เบื้องต้นพบเบาะแสนะครับว่ามีกลุ่มคนร้าย
ได้มีการรวมตัวของสมาชิกแนวร่วมในพื้นที่อำเภอศรีสาคร
และอำเภอใกล้เคียงลงมือก่อเหตุ
เพื่อสร้างสถานการณ์และก็ดักทำร้ายเจ้าหน้าที่
แล้วก็ล่าสุดนั้นพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ได้กล่าวถึงกรณีเรื่องของคนร้าย
รอบวางระเบิดในพื้นที่นราธิวาส
บอกว่าขณะนี้กำลังสอบสวน
โดยแม่ทัพภาคที่สี่ได้ดำเนินการสืบสวนสอบสวน

และขอแสดงความเสียใจต่อผู้ที่รับบาดเจ็บทุกคน
แล้วก็มีการกำชับเจ้าหน้าที่
ให้เฝ้าระวังไม่ให้มีการก่อเหตุซ้ำขึ้นมาอีกนะครับ